เป็นการยิงเพื่อเปิด เปิดทางหรือว่าให้กลัวครับ มีการคิดไปล่วงหน้าไว้ประมาณสองถึงสามวันครับ
ไม่ได้ตั้งใจครับเรื่องการยิงเด็กนะครับ
รู้สึกสำนึกและตั้งจิตใจกับการกระทำครับ คือผมก็พยายามทำตัว ให้เป็นปกติครับ
ไม่ได้คิดอะไรครับก็ก็คือแต่
ว่าในใจทุกครั้งที่เห็นข่าวก็

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะการแถลงข่าวจบไปตั้งแต่ช่วงสายของวันนี้นะคะ
ส่วนคำแถลงข่าวที่จะเรียกว่าแถลงข่าวก็ไม่เชิงนะคะ
แต่ว่าเป็นการให้ผู้สื่อข่าวที่ไปรอทำข่าว
สักถามผ่านสายโทรศัพท์นะคะกับผู้ต้องหาเอง
หลังจากที่ฟังเนื้อหาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วแต่แต่ละบุคคลค่ะว่าจะเชื่อมากน้อยแค่ไหน
สำหรับคำพูดซึ่งเป็นคำตอบของวันนี้นะคะ
อย่างที่ตำรวจบอกแม้กระทั่งตำรวจเอง
คือเขาพูดอะไรสิทธิ์ของเขานะคะ
อยู่ในสำนวนแบบไหนก็ชั้นหนึ่ง
ส่วนในสำนวนจะเหมือนกับตอนให้การอยู่ในห้องพิจารณา

เพราะมันก็เปลี่ยนแปลงได้ไม่ใช่เฉพาะคดีนี้เท่านั้นนะคะ
วิธีการแถลงข่าวของวันนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ชม
ตอนที่แถลงข่าวจะเห็นได้ว่าก็มีความทุลักทุเลพอสมควร
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
เลือกที่จะไม่เป็นผู้สรุปความจากการสอบสวนตัวผู้ต้องหาเอง
แต่ว่าเป็นการเปิดโอกาสในการต่อสายโทรศัพท์นะคะ
เปิดโอกาสให้ผู้สื่อข่าวที่ไปรอทำข่าวเนี่ยได้สักถามตัวผู้ต้องหาเอง
จะมีผู้พูดก็ไม่ไม่มากค่ะใช้ผู้พูดแค่สองท่านเท่านั้นเองนะคะ
ก็คือท่านหนึ่งเป็นผู้กำกับสามกองปราบนะคะ
แต่ท่านพูดสั้นมากพูดสั้นมากว่างานสืบสวนทำ
โดยประสานงานกันของภาคหนึ่งนครบาน
แล้วก็สอบสวนกลางนะคะพอระบุตัวได้
แล้วก็รอเฝ้าระยะหนึ่งก็ถึงเข้าจับกลุ่ม
ส่วนผู้ที่ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
ก็คือทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจเอกสุวัสด์นะคะ
ซึ่งก็เป็นการตอบคำถามเหมือนกับเป็นการเช็คซะส่วนใหญ่นะคะ
ว่าที่มีข่าวอย่างนี้ใช่ไหมที่มีข่าวอย่างนั้นใช่ไหมนะคะ

ในขณะที่บางอย่างที่อาจจะเป็นเป้าของคำถาม
ทางรองพบตรท่านก็ เลือกที่จะไม่ให้รายละเอียด
เพราะบางอย่างต้องอยู่ในสำนวนจริงนะคะ
ในส่วนของประเด็นหลักที่คุณผู้ชมได้เห็นตลอดทั้งวันนี้แล้วเนี่ย
มันยังอาจจะต้องอาจยังต้องตามข่าวต่อนะคะ

ด้วยความเคารพแล้วก็ให้เกียรติทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็คือน้องที่เป็นพนักงานในร้านขายทองนะคะ

มันมากระจุกตัวอยู่ที่ผู้เสียชีวิตท่านนี้นะคะ
ก็คือว่ายังคงมีคำถามเรื่องส่วนตัว
หลังจากที่มีกล้องวงจรปิดเห็นว่า
ผู้ต้องหาภรรยาเคยไปซื้อทองโดยที่หนึ่งในผู้เสียผู้เสียชีวิตก็คือ
น้องกวางเนี่ยนะคะอยู่ในเหตุการณ์เป็นผู้ขายให้วันนั้น
ในขณะที่ข่าวที่ออกมาเพิ่มเติมอีกก็คือว่า
อาจจะมีการสนทนากันเป็นเวลาชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนหน้านี้
ซึ่งอันนี้ที่ออกมาเป็นข่าวต้องได้รับการตรวจสอบก่อนนะคะ
ในขณะที่ทางไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือว่าพี่ชายของผู้เสียชีวิตนะคะก็คือ
ก็คือพนักงานร้านทองเนี่ยนะคะ
ยังปฏิเสธว่าเรื่องชู้สาวไม่มีแล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์
ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกันกับผู้ต้องหาเลย
แล้วก็รู้สึกเสียใจด้วยซ้ำไปนะคะ
ที่มีความพยายามจะเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ามาเป็นต้นเหตุของคดี

แต่วันนี้ถ้ามองจากคนนอก
ยังอาจจะพอสังเกตหรือมองได้ว่าบางอย่าง

เป็นสิทธิ์ที่ว่าเขาจะตอบแบบไหนก็ได้นะคะ
สำนวนบันทึกไว้อย่างไรในศาลอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย
ก็ได้แต่ก่อนจะสรุปสำนวนก่อนจะไปชั้นศาล
มีบางอย่างมันก็เป็นข้อสังเกตเหมือนกัน
เอาอย่างนี้นะคะภาษาคนทำข่าว
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้แขกรับเชิญช่วยวิเคราะห์ดีกว่าค่ะ

ท่านแรกค่ะอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาธนบุรี
อีกหนึ่งท่านค่ะประธานหลักสูตรอาชญาวิทยาการบริหารงานยุติธรรม

ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนันศักดิ์บวรนันทกุล

คือคือคนทำข่าวนะคะ
สักถามคนอื่นมาเยอะนะคะ

มันจะขลุกขลักที่เรื่องแบบเทคโนโลยีเครื่องมือหน่อยนะคะ
เพราะว่าจะไม่ได้ยินกันเสียงกล้องใดก็แล้วแต่แต่

มันจะเป็นลักษณะที่มันไม่ได้

ตอบมันอย่างนี้ค่ะ มันแบบมันโต้กันไปมาแต่

อาจารย์อาจารย์ธนันศักดิ์ค่ะหรือหรือจังหวะการถามตอบแบบนี้
มันเป็นเพราะเขาถูกสอบมาทั้งวันทั้งคืนต้องตอบซ้ำแล้วซ้ำเล่า
แล้วคำถามที่เจอก็เป็นคำถามที่เขาคงจะตอบตำรวจไปแล้ว
อาจจะรอบหรือหลายรอบมันเป็นอย่างนั้นไหมคะ
จังหวะมันเลยดูแบบมันดูอัตโนมัติถามตอบถามตอบ
คือดูแล้วมันเหมือนกับเป็นการสื่อสารที่มันยังมันยังสะท้อนว่ามันมีเงื่อนงำอะไรอยู่
ใช่ไหมครับโดยภาพรวมมันออกมาแบบนั้นใช่ไหมครับ
แล้วก็เหมือนกับตัวคนที่ให้ข้อมูลเนี่ยมันคงจะมีอะไร
คือจากการสื่อสารทั่วไปที่มันออกมาเนี่ยมันเหมือนไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็เหมือนกับแรงจูงใจบางเรื่องเนี่ยซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้รายละเอียดเท่าที่พอจะบอกได้นะครับ
ว่าจริงมันคืออะไรอย่างที่เขาบอกว่าเป็นปัญหาส่วนตัวมันก็แค่นั้น
แล้วก็นักข่าวก็ไม่ได้ซักต่อหมายถึงว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะซักต่อเรื่องอะไรต่างๆนะครับ
ให้คิดว่าจริงแล้ว เราไม่ทราบว่าแรงจูงใจจริงมันคืออะไร
อาจารย์จังหวะการถามตอบของคนที่อยู่ในภาวะผู้ต้องหาคดีหนัก
ซึ่งคนตามทั้งประเทศแล้วก็มีผู้สูญเสีย
โดยเฉพาะน้องไททันเนี่ยนะคะคือ
แม้ว่าเขาจะผ่านการถูกสอบมาตลอดวันตลอดคืน
ก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันถือเป็นข้อสังเกตได้

จังหวะการตอบคำถามจบคำถามแล้วตอบจบคำถามแล้วตอบ
ลักษณะแบบนี้มันอัตโนมัติไปหรือว่า
มันเกิดขึ้นได้สำหรับคนที่ตอบมาไม่รู้กี่รอบแล้วค่ะ
แต่ว่าโดยโดยโดยภาพรวมนะครับโดยภาพรวมมันเหมือนกับ
เป็นการสื่อสารที่มันปิดกั้นอะไรบางส่วน
ใช่ไหมครับผมคิดว่าคนทั่วไปก็มองว่ามันมีเงื่อนงำอะไรบางอย่าง

คนที่จัดแถลงข่าวหรือกลุ่มตำรวจเองเนี่ยนะครับ
เขาคงจะจำกัดอะไรหรือเปล่าไม่รู้
แต่อันนี้มันสะท้อนออกมาแบบนี้จริงนะครับ
คือคุณผู้ชมคะคือนักข่าวที่ไปทำข่าวเนี่ยนะคะ
คือตอนแรกก็มีการบอกนะคะบอกว่า
ตอนแรกเนี่ยพาตัวจากกองปราบใช่ไหมคือเมื่อคืนมากองปราบใช่ไหมคะ
แล้วก็จะพาช่วงเช้าจะพาจากกองปราบ
ทำแผนที่ลบบุรีแล้วก็ออกไปแล้วระยะหนึ่ง
แล้วก็วนกลับมามาที่กองปราบ
แล้วตอนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยนักข่าวบอกนะคะก็บอกก็อยู่กองปราบนั่นแหละ
แต่ว่าเป็นการต่อสายผ่านทางโทรศัพท์
คือจริงการที่จริงมันเป็นข้อดีถูกไหมคะคือเพราะผู้ต้องหาไม่จำเป็น
ต้องมาแถลงข่าวไม่จำเป็นต้องตอบคำถาม
ใครในสาธารณะด้วยซ้ำอันนี้ สิทธิ์เขาถูกแล้ว อ่า แต่สุดท้ายใช้เหมือนกับเหมือนกับพบกันครึ่งทางมั้งคะข่าวใหญ่ ก็เลยต้องตอบ คำถาม ครับ ครับถูกต้อง อ่า มันมันมันอย่าง นี้คือคำถามคำตอบมันไม่ค่อย smooth อะนะ
ถามแล้วมันออกมาเหมือนเหมือนกับถูกบังคับถามและถูกจัดคำตอบไปแล้ว

ถามปุ๊บตอบแค่นี้ถามปุ๊บตอบแค่นี้สุดท้าย

มันเหมือนกับว่าอาจจะมีใครบอกให้ผมตอบแค่นี้พอนะอย่าตอบมากกว่านี้

ฉันแค่หมายถึงว่าเอ๊ะมันเหมือนกับ

คือถ้ารักษณะของ
ผู้ต้องหาทั่วไปเนี่ยถ้าเขาทำทั้งหมด
เขาจะตอบไปเองเรื่อยนะครับ
ทีนี้อยู่ที่เราก็ไม่รู้ว่าผู้สื่อข่าว
ถามแต่ผมคิดว่าอย่างนี้ผมคิดว่าการจัดการแถลงข่าวเมื่อเช้าเนี่ย
ถูกต้องตามหลักการถ้าผู้ต้องหาไม่ควรจะปรากฏตัว
ผู้ต้องหามีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบ ก็ได้อันนี้ถูกต้องนะครับ อันนี้สิทธิ์ของเขาอันนี้ถูก ต้อง
ทีนี้ที่จัดให้ตอบเนี่ยผมก็จะว่าทางตำรวจเขาอาจจะ
ให้ผู้สื่อข่าวได้หายคันปากที่อยากถามมั้ง
ประเด็นเยอะ เออประเด็นมันเยอะเอาให้มันหน่อยนะมัน
ท่านหน่อยจะไม่เอื้อผู้สื่อข่าวเลยไม่ได้ให้คันปาก
เนี่ยผมบอกถ้าจริงจอมขวัญควรจะไปถามเองแล้วเขาอาจจะตอบมากกว่านี้
อาจารย์เหมือนเอ๊ะเหมือนด่า
คืออย่างนี้ค่ะอาจารย์ปรเมฆค่ะคือ
ในเรื่องของสิทธิ์สิ่งที่ตำรวจเลือกใช้เนี่ยอันนี้ถูกแล้ว
ถูกเห็นด้วยครับ นะคะหรือจริงไม่ต้องเลยก็ได้
ได้ แต่ตำรวจเลือกใช้วิธีการให้ถามผ่านทางโทรศัพท์
โดยนักข่าวเป็นคนถามผู้ต้องหาเป็นคนตอบ
โดยที่ผบตรไม่เลือกที่จะพูดสรุปความเองเนี่ยนะคะ
อันนั้นไม่เป็นไรแต่ประเด็นคือว่า ดิฉันไม่รู้สังเกตมากไปเองหรือเปล่า
คือลักษณะการตอบเนี่ยมันอย่างที่ถามอาจารย์ธนันศักดิ์คือ
อาจจะเป็นเพราะตอบมาหลายรอบแล้วมั้งมาเลยอัตโนมัติได้
ผมไม่เชื่อ อาจจะเห็นว่ามีกรอบประมาณนี้แหละ

คือถ้าถ้าผมจำได้ว่ามีผู้สื่อข่าวช่องหนึ่งที่บอกว่า
ไปเข้าห้องน้ำแล้วเจอผู้ต้องหาใส่กุญแจมือ

แล้วผู้ต้องหาเขาพูดเหรอก๊อฟเขาพูดเหรอคำว่า
ผู้ใหญ่ให้พูดแค่นี้ผู้ใหญ่ไม่ให้พูด

แต่เพราะว่าผมว่าที่เมื่อเช้าที่ทำเนี่ย
คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องการให้เห็นว่า

พยานหลักฐานก็บอกเท่าที่จำเป็น
แต่ว่านั่นคือสรุปในเบื้องต้นว่า
ไม่ใช่แพ้ไม่ได้แกล้งใคร

หนึ่งส่วนพยานหลักฐานในคดีอย่างไรเนี่ย

เพราะว่าถ้าเราดูให้ดีเนี่ยมันมีขาดบางตอนนะ

ไม่มีใครรู้ว่าตอนเอารถไปส่งบ้านพ่อตา
เขากลับออกมายังไงไปไหน
ข้อเท็จจริงในคดี ผู้สื่อข่าวยังขาด

เอาอย่างนี้ค่ะจริงแล้วถ้าลงรายละเอียดเนี่ย
ทั้งเรื่องยังต้องการคำตอบอีกหลายเรื่อง อีกเยอะ

แต่ว่าอย่างที่เราเห็นจังหวะเมื่อช่วงเช้านะคะ

เชื่อว่านักข่าวคงเตรียมไปเยอะแหละ
ใครก็ดูรู้ว่านักข่าวเตรียมไปเยอะใช่ไหมคะ

ถ้าให้นักอาชญาวิทยาค่ะ

สิ่งที่คนทำงานด้านนี้อยากรู้ที่สุดคือ

ซึ่งตอนนี้ถือว่าได้คำตอบไหมคะ
ณตอนนี้ข่าวถึงวันนี้แล้วค่ะ

ว่ายังแต่เพียงแต่ว่าเราแค่คาดเดาหรือสันนิษฐานแค่นั้นเอง

เขาบอกว่าเป็นปัญหาส่วนตัวใช่ไหมครับ

อีกอันหนึ่งโอเคถามว่าเรื่องชิงทรัพย์

ถ้าจะเหมาเอาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตเขานะครับ
ก็คือโอเคคุณเป็นอาจารย์
ผมว่ามันก็ไม่ถึงขนาดนั้นที่ตัวจะต้องมาใช้ชีวิตหรูหลา
ซึ่งราคามันก็ไม่ธรรมดามีเรือยอชสมมุติอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้มันมันเป็นเรื่องเกินตัวไปหรือเปล่าในส่วนหนึ่งนะครับ

อันนี้โดยทั่วไปนะคนที่ก่อเหตุ
หลังๆส่วนหนึ่งเราก็จะพบว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับมีสมมติติดพนันฟุตบอลอย่างเงี้ยนะครับแล้วจำเป็นต้องต้องหาเงินมาใช้หนี้ส่วนหนึ่ง
แต่นี้พอมันมีเงื่อนงำบางอย่างมันก็เลยแรงจูงใจไปไม่ถึงเลยไม่ สามารถที่จะฟันธงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแรงจูงใจในการกระทำของเขาเนี่ยมันมาจากเรื่องอะไร นะแถมมันมีข่าวประเด็นในเรื่องชู้สาวซึ่งจริงหรือไม่จริงเราอาจจะไม่รู้เหมือนกันอาจจะนะครับอาจ จะซึ่งมันเป็นประเด็นซึ่งมันตัดทิ้งไม่ได้เหมือนกัน อืม อืม ค่ะ อาจารย์คือปัญหาที่วันนี้ตอนที่ตอบคำถามนักข่าวเนี่ยนะคะผู้ต้องหาพูดถึงปัญหาส่วนตัวแล้วก็เรื่องการเงิน
หน้านี้นะคะแต่ทีนี้ เขาก็ปฏิเสธประเด็นที่บอกเรื่องของอยากจะถูกวิสามันอะไรอย่างเงี้ยอะอันนี้ถือว่าตัดทิ้งไปแล้วนะวันนี้แต่ทีนี้คำถามคือว่าอาจารย์ค่ะถ้าดูจากการเลือกวิธีการก่อเหตุหรือแม้กระทั่งหลังก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยไอ้เรื่องปัญหาส่วนตัวกับเรื่องการเงินมันถูกแก้ได้ด้วยการ ด้วยการชิงทองรอบนี้เหรอคือเนี่ยกำลังจะถามถึงว่าน้ำหนักคำตอบเขากับสิ่ง

จะเป็นไปได้ที่หนึ่งโอเครู้เส้นทางหนีแล้วก็เบี่ยงเบนประเด็นคือปกปิดได้ด้วยใช่ไหมครับแล้วการใส่ชุดเอาง่ายๆชุดพรางทหารที่สำคัญก็ผมไม่แน่ใจว่าเขาจงใจที่จะแสดงลักษณะ หลายๆอย่างเหมือนกันเช่นสมมุติว่าไซเลนเซอร์ไอ้ปืนเก็บเสียงเนี่ยมันเป็นยุทธภัณฑ์ซึ่งคนธรรมดาไม่มีใช่ไหมครับนอกจากหน่วยรบพิเศษ

ครับมันมีกล้องวงจรติดตามเส้นทางอะไรต่างๆเขาก็คงรู้ว่าตำรวจจะตามได้ นะครับแล้วก็หลายๆส่วนเนี่ยผมคิดว่า
คือมันมีหลายอย่างที่เรายังสงสัยอยู่
อย่างเช่นยกตัวอย่างไอ้การ ขึ้นบนตู้แล้วไปยิงอีกด้านหนึ่งเนี่ย
และไม่ได้เอาทองด้านนั้นมาเอาทองด้านนี้ ไปยิงน้องกวาง นี่คือข้อสงสัยเหมือนกัน

ไม่ใช่แต่มันจะมีสาเหตุอะไรกับน้องเขาหรือเปล่าอันนี้อันที่หนึ่ง
นะครับเราอยากจะรู้เพื่อให้หายสงสัย ไม่ได้ไม่ได้ไปไปว่าอะไรเนาะ
แล้วอยากจะรู้ทุกคนอยากจะรู้ต้องขอโทษว่ามันน่าจะมีประเด็นอะไรตรงนี้อยู่
แล้วบางทีเขาบอกแต่วันนี้เขาสื่อข่าวเขายิงเขาตั้งใจจะยิงกระจก
ยิงกระจก ยิงกระจกก็ถูกคน ใช่ไหมแล้วแล้วเมื่อก่อนผู้การแต้มมาพูดอยู่คำหนึ่งใช่ไหม
บอกว่ามือน่ะยิงตรงคนนี้รู้วิถีกระสุนดีแต่พอวันนี้ทุกคนบอกถามใครก็ไม่มีใครเชื่อ
ถุงมือไปเกี่ยวแล้วปืนมันลั่นไม่มีใครเชื่อสักคนหนึ่ง
เขาอาจจะเตรียมเรื่องการสู้คดีหรือเขาคิดแม้แต่ตำรวจเขายังหลอกเรื่องทองเลย
เพราะว่าถ้าดูตั้งแต่วันก่อเหตุคือวันที่เก้านะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ได้ตัวคือเมื่อวานนี้ยี่สิบสองเนี่ย การจะตอบตำรวจเนี่ยมันถูกคิดมาแล้ว
ถูกคิดมาหมดแล้วแล้วจริงอย่างที่อาจารย์ธนันศักดิ์บอกเผลอก่อนก่อเหตุก็คิดไว้อยู่แล้ว

ฉันก็ไม่แน่ใจว่าถูกหรือผิดนะคะแต่การเลือกลบบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ทหารเยอะเนี่ย
กับการพยายามจะแต่งตัวให้เหมือนทหารแล้วใช้ของที่คิดว่าเป้าแรกก็น่าจะเป็นทหารตำรวจแหละ
ที่แต่งตัวอย่างนี้มีของอย่างนี้ใช้ไม่รู้คิดมาขนาดนี้หรือเปล่า

เอ๊ะเดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียวอาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะแต่เขาเขาจะไม่คิดเลยเหรอคะ
ว่าสุดท้ายต่อให้คุณพลางตัวพลางเรื่องยังไงพลางเกมยังไง
ตำรวจนะ ตำรวจทั้งสตชจะไม่มีใครทันเขาเลยเหรอคะ?
คืออย่างนี้คือหมายความว่าเขาคงเตรียมไว้ว่า ถ้ามันเป็นถ้าคนไปสืบอันแรกเลยผมคิดว่าเส้นทางเนี่ย
ใช่ไหมครับผมคิดว่ามันประกอบกันให้เห็นว่าเฮ้ยคนทำเนี่ยน่าจะเป็นทหาร
แล้วค่ายทหารมันเยอะมากในตรงนั้นนะฮะผมคิดว่าเขาอาจจะเตรียมว่าถ้าอันนี้เดานะ
ระหว่างนั้นเนี่ยหนึ่งพยานหลักฐานที่เขามีอยู่อาจจะทำลายหมด
ใช่ไหมครับหลายส่วนซึ่งอะไรที่ทำลายได้ก็จะพยายามทำลายให้หมดสมมุตินะครับ
และอย่างหนึ่งก็คือพอเขาออกไปแล้วเนี่ยมันมีเวลานะครับ
แล้วก็ปรากฏกายของเขามันก็ไม่มีใครเชื่อ ใช่ไหมครับมันก็อาจจะเป็นไปได้
คุณผู้ชมค่ะคือวันนี้เสียดายจริงคือแต่อย่างนี้บอกก่อนนะคะ
คือจริงแล้ววันนี้ผู้ต้องหาไม่ต้องตอบคำถามนักข่าวเลยสักคนนะคะไม่
ไม่จำเป็นนะคะไม่อยู่ในข้อบังคับใดแต่เผอิญว่าเมื่อมีโอกาสเสียดายแทนพี่น้องนักข่าวที่นั่น
เพราะคิดว่าทุกคนเตรียมข้อมูลและคำถามไปเยอะแต่ว่าไม่ได้ถามเดี๋ยวพักสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้าขอกลับมาอย่างที่อาจารย์ประเมฆบอกนะคะเราต้องขออนุญาตที่จะเชื่อมโยงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่าประเด็นกับพนักงานในร้านทองมันมีประเด็นอะไรนอกเหนือจากนั้นไหม
เพราะว่า คือถ้าเขาตั้งใจจะเปิดทางนะคะแล้วตั้งใจชิงทองจริงการเลี้ยวไปอีกทาง
เอาล่ะถึงถ้าเชื่อเขานะคะจนเกิดเหตุถุงมือติดขัดอะไรแล้วลั่นไกลซ้ำเนี่ย
ทิศทางนั้นทำไมต้องไป ถ้าเป้าหมายคือชิงทรัพย์นะคะคือชิงทอง
เพราะมันกวาดทองได้ตั้งแต่พนักงานทุกคนถอยไปหมดแล้วสักครู่ค่ะ
หนึ่งว่าเกิดจากปัญหาส่วนตัวครับแล้วก็เอ่อ
ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการเงินของตัวเองครับ
การยิงผู้อื่นคือ ต้องการยิงเพื่อเอ่อ
ต้องการยิงเพื่อเปิด เปิดทางหรือว่าให้กลัวครับ มีเหตุมีเหตุมีเหตุผลขัดแย้งหรือว่ามีความส่วนตัวกับคนในร้านทองหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องอีกไหมคะ อ่า
ไม่มีครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมถึงต้องยิงซ้ำ ของผู้หญิงเนี่ยครับคือ

ขึ้นไป คือตอนตอนตอน
ตอนที่ผมเนี่ยได้ขึ้นไปที่ ตู้กระจกเนี่ย
แล้วถุงมือครับที่ว่าใส่อยู่เนี่ย
พอผมดึง ดึงจะพยายามดึงถุงมือให้ขยับออกเนี่ย
มันได้ยิงออกไปอีกสองนัดครับเอ่อเด็ก เด็กนี่ผม ไม่เห็นนะครับ
คือผมยิงรปภเพื่อเปิดทางแล้วก็ผมคาดว่าลูกกระสุนน่าจะ
ไปโดนเด็กครับ ตรงนี้ผมต้อง ไม่ได้ตั้งใจครับ
เรื่องการยิงเด็กนะครับ แค่ยิงขู่ก็พอแล้ว
ครับ เอ่อตรง เอ่อผมได้ยิงไปที่ตู้กระจกทองสองนัด
แต่ผมไม่ไม่คิดว่าลูกกระสุนเนี่ยจะ ไปโดน
ผู้หญิงเนี่ยพนักงานครับ แล้วก็พอ เจอผู้ชายกับผู้หญิง
พอเหมือนกับว่า กระทำไปแล้วมันเหมือน มันมัน เหมือนกับว่ามันอารมณ์มัน
มัน มันมันหลุดไปแล้วครับ เอ่อรู้สึกสำนึกรู้สึกสำนึกแล้วก็เสียใจกับการกระทำครับ ยืน
มีความคิดที่จะมอบตัวครับแต่ผมไม่ได้ศึกษาอะไรกับเขา
เพราะว่าการกระทำทั้งหมดนี่ผมทำแต่เพียงผู้เดียว
ไม่ได้ปรึกษาใครไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรกับใครทั้งสิ้น
กะว่าหลังวันที่ยี่สิบสี่ผมจะมอบตัวครับ
ประมาณวันที่ยี่สิบสี่ครับผมถึงจะมอบตัวครับ

เอ่อผมมีภารกิจที่โรงเรียนอีกที่หนึ่งที่ผมจะต้อง
ก็ต้องทำให้นักเรียน ครับ
งั้น ผมขออนุญาตท่าน ผู้บัญชาการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้นะครับท่าน

คำถามสุดท้ายนะครับ ครับท่าน ก๊อฟ ตอนที่
ตอนที่เข้าไปเนี่ยการยิงปืนนัดแรกเนี่ยมันตั้งตั้งใจยิงหรือปืนลั่น
เออนัดแรกตั้งใจยิงครับท่าน เพราะอะไร เพราะอะไร
เขาต้องการที่จะ ยิงเพื่อเปิดทางครับ เปิดทางเขาเก็บเสียง

แต่ลูกกระสุน ได้พลาดไปโดน
ไตตันครับ ไม่ได้ยิน เออ ต้องการเพื่อยิงเปิดทางครับ แต่ว่าลูกกระสุนพอโดนรปภแล้วน่าจะพลาดไปโดนน้องไตตันนะครับ ทีนี้
ในส่วนของ มันมันจะมีข้อโต้แย้งอื่นที่จะที่จะต้องถามผู้ต้องหาต่อได้ไหมคะอาจารย์
ไอ้ถามมันถามได้แต่เขาจะตอบหรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้ไง
แต่ว่าแต่ว่าพฤติการที่เห็นเนี่ยยิ่งถ้าได้ดูจอใหญ่ยิ่งจะเห็นชัดกว่านี้อีกว่า
มันอ้อมออกไปทำไม
ไปแล้วปืนลั่นว่าถุงมือมันติดเนี่ยวันนี้ที่ผู้ต้องหาบอกว่าถุงมือติดเนี่ย
ผมถามทุกคนไม่มีใครเชื่อสักคนหนึ่งเพราะถุงมือที่มันแนบแนบกับนิ้วนะครับ
แล้วนิ้วเขาต้องอยู่ในโก่งไกลปืนตลอดเขาจะดึงออกมาทำไมเราก็ยังเป็นประเด็นอยู่
อยากรู้จริงนะครับไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าเขามีอะไรชู้สาวหรือไม่ใช่
ผมกำลังบอกว่ามีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกันหรือเปล่าแค่ นี้ก่อนนะอย่าไปคิดว่าเรื่องชู้สาวไม่ใช่อ่า อ่า
มีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกันไหมถึงอ้อมไปแล้วไปยิงน้องเขาตรงนั้นอันนี้มันขาดเหตุผลไปนิดนึงนะ
แล้วมาพอมานั่งมองดูหลายๆเรื่องเนี่ยอย่างที่อาจารย์ว่า เอาอย่างนี้เอาง่ายๆ เอาว่าไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
ตามเส้นทางใช่ไหมหายไปในค่ายทหารเป๊ะเลย แล้วก็หายไปเลย ตรงนั้นก็ทหารตรงนี้ก็ทหารแล้วหายไปมันเหมือนเขาเขาเขาอำพรางมาตลอดนะครับ อืม
แม้กระทั่งเรื่องของการทองอยู่ที่ไหนเขาก็อำพรางอีก แล้ววันนี้ที่ตอบคำถามเนี่ยเหมือนไม่ตั้งใจยิงเหมือนฉลับ
มันก็จะมันจะต้องมีอะไรที่ไปพูดในชั้นศาลและตอบคำถามขออนุญาตท่านผบ.นะครับตอบแค่นี้มันเหมือนกับอืมตอบด้วยความเกรงใจท่านผบ.หรือเปล่า
มันไม่ได้โทษตำรวจนะแต่ถูกต้องหมด
เมื่อคำถามจบแล้วตอบใช่ไหมคะหรือว่าการเลือกวิธีการไม่ว่าจะเป็นประโยคหรือคำในการตอบอันนี้ถ้าเราจะสังเกตแบบคนโอ้สังเกต
ทุกอย่างนะคะคือมันก็อาจจะมองได้ว่า
มันเป็นชุดข้อมูลที่ อาจจะเรียบเรียงมาแล้วอะ
ไปพูดชุดข้อมูลเถอะเขาเตรียมกันมาแล้ว
ไม่ใช่อาจารย์ไม่ได้ อ้อมเหลือเกิน

เอาอย่างนี้ค่ะมาจนถึงตอนนี้ในส่วนของมูลเหตุจูงใจ
มันสำคัญแค่ไหนคะอาจารย์ปรเมฆ
โดยเฉพาะมันสำคัญต่อการตั้งข้อหาไหม

คือการตั้งข้อหา อ่า ฆ่าชิงทรัพย์เรื่องปืน
ภาพแค่นี้ยืนยันว่าของจริงนะ
แล้วก็แค่นี้ก็ลงโทษได้

คนจำนวนหลายคนทำไมต้องไปเสียชีวิตตรงนี้
เปิดทางกับยามแค่คนเดียวเนี่ยก็พอสมควรแล้ว
ยังไปยิงคนที่รอซื้ออีกสองคน

อันนี้คือคำตอบไง

ถ้าจะยิงน้องผู้หญิงยิงข้างนอกง่ายกว่า

ถ้ายิงน้องผู้หญิงคนนี้คนเดียวชี้เป้าได้ชัดกว่าไหม

ใช่ไหมตรงนี้คือเขาทำหลายอย่างเนี่ย
พอฟังท่านอาจารย์พูดเนี่ยเหมือนเบี่ยงเบนทุกประเด็น
ให้เข้าใจว่าแค่ชิงทองแล้วก็เปิดทาง
งั้นเอาใหม่ลองคิดอีกแบบนึงนะคะ
อย่างก่อนก่อนหน้าที่จะมีการแถลงข่าวเนี่ย
เรายังงงอยู่ว่ามันเป็นไปได้เหรอ
ถ้าสมมุติ อย่างที่ข่าวออกเนี่ยนะคะ

ว่าแบบเขาอยากจะถูกวิสามัน

มันมีตำรวจให้สัมภาษณ์เอาไว้ แต่ทีนี้
แต่ทีนี้ประเด็นที่คุยกันเมื่อวานนี้ก็คือว่า

หรือถ้ามีปัญหาขัดใจกับใครที่เป็นผู้บาดเจ็บ
หรือเสียชีวิตจริงไม่ต้องลงมือขนาดนี้
แต่ว่าเรื่องมันเปลี่ยนตรงที่

หรือจริงก็ป้นทองแหละอาจารย์

ที่พนักงานสวนบอกตำรวจบอกคือการปล้นทอง

สาเหตุที่กระทำเพราะอะไร

เขายังมีหลุดอยู่เหมือนกัน
เพียงแต่เรายังเข้าลึกไม่ถึง ตัวไม่ได้อะไร อาจารย์
แต่ว่าไอ้คำว่าปัญหาส่วนตัวมันอาจจะหมายความว่าอาจจะหมายความแบบนี้ได้ไหมคะ
เช่นคืออาจจะมีเรื่องเงินทองหนี้สิน

คนเนี่ยนะถามว่าทำไมไปปล้นธนาคาร

ทั้งที่มันก็เป็นปัญหาส่วนตัวใช่ไหม วิเคราะห์คำตอบไม่ดีหรือ ความบีบ ความบีบคั้น
ปัญหาไม่ได้แล้ว แก้ปัญหาไม่ได้ถึงมาปล้นทองมันก็ควรจะตอบว่าเอาทองไป เพื่อถูกไหม อาจารย์ธนันศักดิ์คะดิฉันกับอาจารย์ปรเมศกำลังคิดเยอะไปปะคะ คือหมายถึงว่าเราเราไปสังเกตเขา ไม่ไม่ไม่ไม่ ไม่ครับ
การตอบหรือคำถามหรือจังหวะเราคิดเยอะไป ไม่ครับก็คืออาจารย์ปรเมศพูดเนี่ย

มันไม่เคลียร์มันมีเงื่อนงำอะไรหลายอย่าง
ใช่ไหมเอาเอาตั้งแต่อย่างแรกอะตัวเขาเองเขาบอกว่าเขามีปัญหาส่วนตัว
แต่เขาไม่ได้เคลียร์ว่าปัญหาส่วนตัวคืออะไร ใช่ไหมครับ
เราเผลอไอ้ชิงทองเนี่ยเป็นตัวประกอบด้วยซ้ำ
ปัญหาส่วนตัวเป็นพระเอกเราก็ไม่รู้นะ
เอางี้ค่ะเอาจากประสบการณ์อาจารย์ธนันศักดิ์ก็ได้ค่ะคืออันนี้ผิดถูกเราไม่ทราบ
เพราะเราได้ข้อมูลเท่าที่มันออกมาเป็นข่าวนะคะเอาเท่าที่ตอนนี้
อาจารย์ธนันศักดิ์คิดว่ายังเป็นเรื่องการเงินอยู่ไหม
ไม่ใช่ต้องถามว่ามันเป็นเรื่องปัญหาส่วนตัวบวกการเงินอยู่ไหม
ที่เป็นปัญหาหลักของเขา ใช่เพราะว่าตัวเขาบอก
คืออันนี้ดูจากตัวเขาเองเขาเพราะเขาพูดครั้งแรกเลยนะครับ
เหมือนอาจารย์ปรเมฆว่าเขาหลุดมาครั้งแรกก็คือ
เขาพูดเลยว่าโอเคจากปัญหาส่วนตัวแล้วเขาก็หยุดไปแป๊บนึง
แล้วก็บอกว่าโอเคก็เป็นปัญหาเรื่องเงินซึ่งมาใช้หนี้ด้วย
มันอาจจะมาสองภาษาแต่สองปัญหาแต่อะไรมันหนักกว่ากัน
แล้วก็มันไม่ได้ถูกนิยามด้วยนะคะว่าปัญหาคำว่าปัญหาส่วนตัว
มันคืออะไรมันคือมันคือเรื่องเงินหรือเปล่า
คำว่าปัญหาส่วนตัวใช่ไหมแรงบีบหนี้สินคนทวงหนี้ไม่พอ

เดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราอาจจะต้องดูกล้องวงจรปิดใหม่นะคะเราอาจจะอธิบายจากจากภาพนี่อาจจะเข้าใจกันคนละแบบนะคะคือ เอ่อในส่วนของการยิงซ้ำมันมันมีสองมุมมันมี สองมุม คือถ้ามุมอีกมุมนึงเนี่ยนะคะเราจะเข้าใจว่า ไม่ไม่น่าเป็นไปได้ที่ที่ ที่ ติดขัดไม่น่าเป็นไปได้ที่ติดขัอืมอืมอืมอืม คน ที่วิ่งอ๋อครับดแล้วจะโดนซ้ำแต่ มันมีอีกมุมนึง

จังหวะตอนที่ปีนขึ้นมาแล้วถ้ามันเป็นอย่างที่เขาบอกน่าจะหมายถึงคนกลางที่มันกึกกึกคือมันมันจะมีจังหวะอยู่นิดนึงอะค่ะอาจารย์ครับอ่าแต่ทีนี้ที่เราที่เราบอกว่ามันมันไปอีกคนนึงเนี่ยเพราะอีกคนอีกคนนึงก็โดนนะคะคุณผู้ชมไปอีกทางนึงเพราะว่าหนีนะคะส่วนอีกคนนึงเลี้ยวมาด้านซ้ายของกรอบของกรอบภาพเนี่ยอันนี้พี่ที่ป

ตัวเองลงมือคนเดียว ไม่มีใครร่วมรู้เห็นใดๆ แต่ทีนี้ ซ่อนทอง ครับ ครับ มันก็อาจจะปีนคนเดียวได้ นะแต่ที่ผมที่ผมถามอยู่เนี่ย เอารถไปคืนแล้วเขากลับรถยังไง เขากลับเขานอนเขานอนบ้านพ่อตาหรือนอนบ้านพ่อตัวหรือนอนบ้านภรรยา แล้วตอนกลับเอารถไปคืนเพราะเขาบอกเอารถไปคืนใช่ไหมเอามอเตอร์ไซค์ไปคืนแล้วเขากลับบ้านยังไงอย่างนี้ก็ยังสงสัยอยู่ คือคือข้อมูลเรามีอ่า อืมไม่หมด
ครับต้องต้องบอกว่าเราวิเคราะห์เท่าที่ข้อมูลมีตั้งข้อสังเกตเฉยๆไม่ได้ไปรบกวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนเขา แต่เราอยากรู้ว่าจริงๆสังคมอยากรู้จริงๆว่าทำทำไมต้องให้คนตายเยอะแยะขนาดนี้เอ๊ะเปิดทางเนี่ยถ้าไปดูเรื่องตีใหญ่เรื่องเสือใบเนี่ยมันก็แค่ยิงขู่แล้วก็ไม่ต่อสู้เขาก็ไม่ทำ ใอ่า อืมนลักษณะไง ตรงนี้มันผิดทฤษฎีทั้งหมดผมก็เรียนอาญาวิทยามาเรียนอาจารย์นี่แหละก็ก็ผิดแนวมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไงคือ
ปกปิดเบี่ยงเบนด้วยการชิงทอง
มันก็ต้องเป็นข้อหาฆ่าคนโดยไตรตรองไว้ก่อน
โทษมันก็ประหารชีวิตอย่างเดียวในขณะเดียวกัน
มาชิงทองและเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

คือคือโดยสรุปแล้วเนี่ยโทษไม่เปลี่ยนแปลง

ว่าทำไม แล้วคนที่คนที่มีสถานะอย่างนี้มันไม่
อาจารย์อาจารย์ธนันศักดิ์เคยเจอคนที่อยู่ใน
เราไม่ได้พูดถึงว่าวิชาชีพนี้ก่อเหตุไม่ได้
วิชาชีพไหนควรจะเป็นผู้ก่อเหตุมากกว่าไม่เกี่ยวนะคะ

โดยสถานะในวิชาชีพตัวเอง

แต่ว่าถ้าเป็นอย่างที่เขาบอกใช้เวลาคิดสองสามวัน

เพราะสุดท้ายตำรวจต้องจับอยู่แล้ว
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะหนีได้อะค่ะ
ผมว่าเขาคงไม่ได้คิดสองสามวันหรอก
ถ้าคิดเนี่ยจากลักษณะเนี่ยคงวางแผนไม่นาน
แต่เพียงแต่ว่าจะตัดสินใจช่วงไหน
ใช่ไหมครับที่อาจจะมาตัดสินใจวันสองวัน
แต่ว่าผมเชื่อว่าคิดและวางแผนเพราะว่า
การป้นลักษณะหรือการดำเนินการ

มันคงไม่ได้ทำแค่วันสองวันปุ๊บแล้วลงมือได้
อาจจะต้องวางแผนไว้ในระยะยาว
แล้วก็วางเส้นทางหลบหนีวางอะไรต่าง
หรือเผลออย่างที่อาจารย์ปรเมฆว่า
เตรียมคำถามไว้สำหรับอยู่ในศาลด้วยซ้ำ
อาจจะไปถึงตรงนู้นด้วยซ้ำ ใช่ไหมฮะ

แต่ทีนี้ก็พยายามทำทุกอย่างให้เป็นปกติที่สุด
คือแต่ทีนี้นะคะคุณผู้ชมพยายามเอาอารมณ์ร่วมออกก่อน
คือเขาพยายามทำทุกอย่างให้เป็นปกติ

ก็มีฮะก็มีแต่ว่ามันไม่มันไม่ล่าเริงขนาดนี้ไง

ก็ไปแต่ชนิดจะไปหัวเราะเล่น
มะขงมะเขือเนี่ยมันเราไม่เคยเจอหรอก
เจอแต่ปกติก็ซึมเศร้านิดหน่อยอะไรนิดหน่อยใช่ไหม
ทีนี้ผมตั้งข้อสังเกตไว้อันหนึ่ง
ผมจากที่ตำรวจพูดถูกเขาก็นั่งดูข่าวอยู่
แล้วผมตอนที่ท่านชัยวัฒน์พูดเนี่ยที่ผมจับได้อยู่ตอนนั้นว่า
เฮ้ยไอ้คนที่ไอ้คนที่หนองคายนะไม่ใช่
ดังนั้นวันนั้นเขาบอกน้องคายได้คนผู้ต้องสงสัยมีเป้สีเดียวกัน
ถามแต่ท่านชัยวัฒน์ท่านพูดอยู่คำหนึ่งไง
ทำผิดแล้วมอบตัวเสีย ไม่รอดหรอกหนีไม่รอดหรอกเดี๋ยวก็จับได้
ให้มามอบตัวเรารู้สึกว่าเขากำลังส่งสัญญาณ
ไม่ใช่ไอ้ที่หนองคายแล้วส่งสัญญาณถึงใครสักคน
แต่วันนั้นผมยังไม่กล้ามีก็มีคนสัมภาษณ์แต่เราไม่กล้าพูดว่า
แสดงว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เพราะว่าเพราะว่าถ้าผมอยากจริงผมอยากจะให้เทียบ
นะเทียบว่าวันที่เกิดเหตุตำรวจสัมภาษณ์อย่างไร
แล้ววันรุ่งขึ้นเขาทำงานวันเด็กพอวันเด็กตำรวจสัมภาษณ์อย่างไร
แล้ววันอาทิตย์เขาทำอะไรเขาพูดแล้วพอตำรวจบอกไปชายแดน
รู้สึกเขาจะไปกินนมเลยนะ คือชะล่าใจแล้วไง
เริ่มชะล่าใจเริ่มมีอารมณ์ดีขึ้นใช่ไหมมันมันเป็นการพฤติกรรมที่เบี่ยงเบน
ที่อย่างอาจารย์ว่ามันเบี่ยงเบนมาตั้งแต่ต้นแล้วปลอมเป็นเหมือน ทหารเออ

เพราะว่าตัวเองยังมีภารกิจที่โรงเรียนให้กับโรงเรียนแล้วก็นักเรียน
คือดิฉันนึกไม่ออกว่าทำไมเขาถึงมั่นใจว่าเขาจะไม่ถูกจับก่อนวันที่
แล้ววันที่สิบสี่ตัดสินใจที่เตรียมจะมอบตัวเองคือแบบ
คือผมเข้าใจเองนะว่าจากการที่เขาวางแผนไว้
แล้วเขาก็คิดว่านะจากภาพที่ออกมาหรือข่าวอะไรเนี่ย
ทุกคนไปมุ่งที่ค่ายทหารหมด
เพราะฉะนั้นพอหลังจากเสร็จการก่อพฤติกรรมแล้วเนี่ย
สบายใจส่วนหนึ่งแล้วทีนี้ก็มาดูสังเกตการณ์ละ
มันยังไม่เข้าตัวเองเพราะฉะนั้นโดยหน้าที่การงานโดยคนรอบข้าง
จะไปทำตัวให้ผิดปกติไม่ได้ใช่ไหมครับ
เขาก็โอเคสบายนะครับแล้วก็เตรียมตัวอะไรต่างไว้
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้ส่วนนี้เขาก็คงจะเฝ้าดูว่า
แผนที่ดำเนินการมาเนี่ยนะครับมันได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ
แล้วก็ถ้ายิ่งนะควานหาหลักฐานเขาไม่ได้
เผลอนะนี่ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าถ้าถึงเวลาเกิดเขาบอกว่า
เวลาที่เขาไปป้นทองเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้มีคนเห็นก็ยุ่งกันไปใหญ่อีก
อันนี้ก็จุดหนึ่งที่ทำให้เกิดเกิดความเนี่ยปลอดภัย safety แล้วปลอดภัยแล้ว

ถึงสุดท้ายตอนนี้ได้ตัวเขาแล้วแล้วเขาก็รับสารภาพ
ไม่ว่าจะกับตำรวจหรือว่ากับผู้สื่อข่าวเองนะคะ
แต่ว่าสำนวนจะออกมาจริงแล้วละเอียดแค่ไหน
มูลเหตุจูงใจคือสิ่งที่ยังคาใจอยู่นะคะ

ในอนาคตเราสามารถเจอเหตุการณ์

แล้วก็ทั้งกระบวนการยุติธรรมเลยนะคะ